หาเรื่องของคนคุ้มข้างนะครับ
จากปัญหาเรื่องของสภาพจิต
คืออาจจะมีปัญหาทางจิตนะครับ
และอาจจะมีเรื่องของการเสพยาเกินขนาดนะครับ
มีปัญหาเยอะแล้วก็เกิดการสูญเสียเยอะนะครับ
ตำรวจนะครับก็เลยมียุทธวิธีในการ
บอกว่าป้องกันหน่อยสยบคนข้างอย่างไรบ้างนะครับ

วันนี้นะครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ภาพที่เห็นนะครับเหตุการณ์นี้คืออยู่หน้าตลาดสด
ริมแม่น้ำสแกกังจังหวัดอุทัยธานีครับผมครับ ค่ะ
อันนี้ภาพที่เห็นนะครับดูสิครับ
ตำรวจกำลังล้อมนะครับดูสิฮะ

เพราะชายคุ้มข้างคนนี้ถือมีดอยู่ในมือ

ที่มีพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนเป็นจำนวนมาก
เพราะชายคนนี้อาจจะพุ่งเข้าทำร้ายคนที่อยู่แถวนั้น
หรือจับใครเป็นตัวประกันก็ได้นะครับ
ต้องใช้กำลังตำรวจนับสิบนาย
พบอุปกรณ์ทั้งกระบองโล่และเหล็กตะขอ
เพื่อดึงขาชายคนนี้ให้ล้มนะครับ
ก่อนจะจับกดกับพื้นแล้วใส่กุญแจมือแบบนี้ฮะ ครับ

เป็นเพียงการซ้อมแผนสยบคลั่ง
ของตำรวจโรงพักอุทัยธานี

เวลาจะซ้อมเหตุการณ์แบบนี้ต้องซ้อมให้เหมือน

เป็นคนผมยาวคลุ้มข้างถอดเสื้อถือมีดแกว่งไปแกว่งมา
ก็เป็นตำรวจโรงพักอุทัยธานีแหละครับผม

ขนาดทำให้ชาวบ้านที่มาซื้อของในตลาดตกใจ
พากันวิ่งหนีไปหลายคนเลยทีเดียวครับ

ท้ายด้วยประโยคติดตลกจากตำรวจที่แสดงเป็นชายคลั่งว่า
ผมไม่ได้คลั่งเพราะโรคจิตหรือเสพยา

เพราะจับสลากแพ้เพื่อนตำรวจในโรงพัก

ว่าใครจะต้องจับมาเป็นชายคุ้มคลั่ง
แล้วเนี่ยพี่ตำรวจคนนี้เขาจับฉลากได้เป็นคนแพ้

เหมือนจับไม้สั้นไม้ยาวแล้วฉันได้ไม้สั้น

แต่ดีนะครับถือว่าเป็นการซ้อมแผนไว้ก่อน
พร้อมทั้งสำหรับตำรวจเอง
เตรียมพร้อมทั้งสำหรับชาวบ้านที่พบเจอเหตุการณ์
แล้วก็ที่สำคัญจะได้มีวิธีการจับที่ถูกต้อง
ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ที่คลุ้มคลั่งด้วยนะครับ